เฟคควันหลงผลการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ ยังมีผลอะไรตามมาอีก
ตอบว่ามันส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ที่เห็นกันเช้าวันนี้คือ
ปรากฏการณ์ชี้หน้าสู้กับปรากฏการณ์รักษาหน้า
ปรากฏการชี้หน้าคืออะไร ลองดูหัวข่าวนี้
เพื่อไทยขยมคนกรุงไม่เอาลุงตู่
หัวข่าวที่สองพลังประชารัฐแพ้ คนไม่เอาตู่
เพื่อไทยเหน็บพลังประชารัฐ คนลงโทษ
นี่คือปรากฏการณ์ชี้หน้าโทษกัน
ส่วนปรากฏการรักษาหน้า ก็มีหมัดสวนตามมาว่า
พลังประชารัฐโต้ไม่ใช่ตู่ขายไม่ออก
หัวข่าวต่อมาคือรัฐมนตรีอนุชาอ้าง
เพราะคนไปใช้สิทธิ์กันน้อย เสียงก็เลยวูบ
แต่ว่าจะออกข่าวรักษาหน้ากันยังไงก็แล้วแต่เถอะครับ
แต่ความเป็นจริงและความเป็นไปทางการเมืองจากนี้
ทุกฝ่ายก็จะรู้อยู่แก่ใจว่ามันจะมีผลพวงอะไรตามมา
จากปรากฏการณ์แพ้การเลือกตั้งซ่อมที่เขตหลักสี่
ซึ่งมันเหมือนการแข่งชักเกยอร์ครับ
ถ้าฝ่ายใดยันไม่อยู่ แล้วถูกอีกฝ่ายดึงเชือกไปได้เนี่ย
พอถึงจุดหนึ่งมันก็ต้องปล่อยมือ
ขืนจับเชือกไว้ก็ต้องล้มละเลระนาดถูรูดถูกังไปกับเชือก
สถานการณ์ที่จะเป็นทางเลือก เพื่อให้เสถียรภาพของรัฐบาลราบรื่นต่อไปได้
มันขึ้นอยู่กับตัวเลข และเสียงสนับสนุน ของรัฐบาล
จริงอยู่ตอนนี้เนี่ยสอสอกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ที่เขาขอให้พักขับออกจากพักแล้วไปอยู่พักใหม่เนี่ย
เขาจะแบท่าว่า เขาจะยังไม่เป็นปฏิปักกับรัฐบาล
คือยังสนับสนุนรัฐบาลอยู่
แต่ว่าเป้าหมายปลายทางของการสนับสนุน
ก็ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่จะนำไปสู่จุดนี้ครับ
คือต้องปรับคอรมอให้
โดยต้องแบ่งโคต้ารัฐมนตรี

ให้สมน้ำสมเนื้อกับจำนวนสอสอเกือบยี่สิบคน
ตอนแรกตัวเลขตอนนี้ไปนิ่งอยู่ที่สิบแปดคน

ส่งสัญญาณที่จะนำไปสู่การเจรจากันแล้ว

มันเป็นเป้าจริงมันเป็นเป้าหลอกมากกว่าเป้าจริง

ผลเอกประยุทธ์จะตัดสินใจยังไง
จะยอมกลืนน้ำลายหรือกลืนเลือดไหม

ไม่ยอมแพ้ไม่ถอยไม่ลาออกไม่ปรับคอรมอ
แต่ว่าคราวนี้ถ้าไม่ยอมปรับคอรมอ
ไม่ยอมเกลี่ยโคต้าให้กลุ่มของร้อยเอกธรรมนัฐ
ซึ่งเขาถือว่าตอนนี้เขาเป็นพักใหม่
เขาไม่เกี่ยวกับพักพลังประชารัฐแล้วนะ
ตัวเลขของเขาไม่ได้อมอยู่ในพักพลังประชารัฐ
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ถ้ามีปัญหาขึ้นมาก็แปลว่าเสียงฝ่ายรัฐบาลที่มีอยู่

ซึ่งถ้าได้พักเล็กพักจิ๋ว
ไปจับมือกับร้อยเอกธรรมนัฐ
ในพักเศรษฐกิจไทยเข้าไปด้วยแล้วเนี่ย
เสียงในสภาที่เป็นฝ่ายรัฐบาล

นี่คือโจทย์ใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์

ท่านเคยเจอสภาวะแบบนี้มาเยอะแล้ว
ช่วงเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา
ภาวะหวานอมขมกลืน

เหมือนเพลงที่บอกช่างมันฉันไม่แคร์เนี่ย

เพราะยังมีพลังกองหนุนสนับสนุนรอบตัวอยู่เยอะ
และเพราะถือว่ามือในสภายังหนาแน่นอยู่

แต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าจะใช้ลีลาเดิม
ช่างมันฉันไม่แคร์อีกต่อไปเนี่ย
มันก็คงต้องถึงจุด

เพราะว่ามือในสภาเสียงในสภา

ช่วงเวลานี้ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว

ทางเลือกด้วยการลาออก
ถ้าลาออกแล้วพลเอกประยุทธ์

เพราะเมื่อยังไม่ได้แก้กติกา
สวยังร่วมโหวตได้อยู่
พลเอกประยุทธ์ก็ต้องกลับมาใหม่

แต่ว่าพลเอกประยุทธ์

อันนั้นแหละถึงจะเริ่มต้นใหม่กันได้
จนกว่าสภาจะครบเทอม

จากการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่

คุณหมอชนละนานศรีแก้วเรียกร้องให้ยุบสภา
อันนี้ไม่รู้ว่า

ถ้าเรียกร้องให้ยุบตอนนี้ยุ่งเลยครับ
เพราะว่ากฎหมายลูกสองฉบับ
ที่ใช้ขับเคลื่อนการเลือกตั้ง

มันไม่สอดคล้องกับรัฐมนูลที่แก้ใหม่

ก็เหมือนเขียนกติกาฝ่ายเดียว
มันจะมีปัญหาการไม่ยอมรับ

จะต้องรออีกสองสามเดือนครับ

ต้องรออีกสองสามเดือนถึงจะเลือกตั้งใหม่ได้
ตามกติมากาใหม่ของรัฐธรรมนูล
เรื่องนี้คุณหมอชนละนานต้องใจเย็น
ทีนี้มาถึงอีกประเด็นหนึ่ง

คนกรุงเทพ เขาแงนคอถามว่าจะได้เลือกตั้งผู้ว่ากอทมเมื่อไหร่
คนต่างจังหวัดได้เลือกตั้งนายกอบจไปแล้วได้เลือกตั้งนายกอบตไปแล้ว
ได้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีไปแล้ว
วันนี้มีคำตอบที่ชัดขึ้นแล้วว่าคนกรุงเทพ จะได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมเมื่อไหร่
คำตอบมาจากการตอบกระทู้ของพลเอกประยุทธ์เผาจินดา รัฐมนตรีมหาดไทย
ที่ตอบกระทู้ของสววัญชัยสอนสิริ แล้วกลายมาเป็นหัวข่าวว่า
เลือกตั้งผู้ว่ากอทม เดือนพฤษภาคมนี้
ที่จริงก็ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกับที่นายกรัฐมนตรีเคยบอกไว้คร่าวๆนั่นแหละ
เคยพูดไว้วันก่อนว่าการเลือกตั้งจะมีประมาณช่วงเดือนพฤษภาคม
แต่ขอโทษเถอะคนฟังแล้วไม่เชื่อนายก
เพราะเรื่องการเลือกตั้งเนี่ย นายกใช้วิธีการเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมาเป็นระยะระยะ
ตั้งแต่เลื่อนการเลือกตั้ง หลังจากปฏิวัติรัฐประหาร
เนี่ย เลื่อนมาไม่แล้วเลื่อนอีกจนกระทั่งมาเลือกเอาได้ปีหกสองตอนเดือนมีนา
ฉะนั้นพอนายกพูดถึงว่าเดือนพฤษภาจะเลือกผู้ว่ากอทม.
คนก็เห็นว่าก่อนหน้านี้นายกก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีก
คนก็เลยไม่เชื่อ แต่ว่ามาถึงวันนี้พอ
รัฐมนตรีมหาดไทยมธหนึ่ง กลางไทม์ไลน์ กลางเส้นทาง กรอบเวลา
คนก็เชื่อว่าน่าจะเป็นไปตามนั้นจริง
คือว่าคนเชื่อมธหนึ่งมากกว่าเชื่อนายกเรื่องนี้
ทีนี้ถ้าเลือกเดือนพฤษภา
ก็เท่ากับมีเวลาหาเสียงกันอีก

คนที่เปิดหน้าเปิดตัวมาก่อนหน้านี้
ก็พอใจชื้นว่าเออ ได้หาเสียงล่วงหน้าไปพอสมควร

แต่คนที่ยังไม่ได้เปิดตัวออกมาแล้วจะเปิดตัวหลังจาก
เชื่อในคำพูดของพลเอกอนุพงศ์

กระชั้นชิดมากสำหรับ พื้นที่กอทมตั้งห้าสิบเขต

รู้จักตัวรู้จักผลงาน
จริงอยู่ครับตำแหน่งผู้ว่ากอทมเนี่ย
ผมเคยขีดเส้นใต้เอาว่าเอาเข้าจริง
แล้วมันทำอะไรให้คนกรุงเทพไม่ได้มากหรอก
เพราะมันมีเงื่อนไขเรื่องอำนาจทางกฎหมาย
ที่ผู้ว่ากอทมมีอยู่ในมือ
แต่ว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ย ผมว่าคนตื่นเต้น
เต้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะสิทธิของคนกรุงเทพมันถูกครอบ
กดดันมายาวนานแล้วครับ
คนโบราณเขาบอกลาหูอมจันทร์
ราหูอมจันทร์มานานแล้ว
ได้เวลาคายออกมาเสียที
นี่คือการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ที่คิดว่าจะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคม

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ